จอมขมังเวทที่ระยองหน่อยนะคือเพื่อนบ้านเขาหวาดภาวะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง จอมขมังเวท เดี๋ยวคอยดูนี่เดินมาละเดินมาละอ๋อไหน
เห็นไหมฮะใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวมาเลยค่ะบังเอิญกล้องวงจรปิดไม่มีเสียงนะฮะ
ทุ่มหนึ่งนะฮะของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาบ้านหลังนี้อยู่ที่ห้วยโป่งนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับ
ผู้ชายคนนี้เครื่องรางของขลังนี่เต็มคอเลยเปิดประตูเหล็กของเขาเข้ามานะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะ
นี่อันนี้รอบแรกนะฮะ ความจริงเนี่ยเข้ามาสองรอบคนในบ้านเนี่ยเดินมาบอกให้ออกไป
ส่งน้ำอัดลมขนาดลิตรให้ขวดนึง นี่ฮะไม่รู้ยังไงเปิดกินจอมขมังเวท
เปิดน้ำอัดลมดื่มกินทันทีแล้วเดินออกไปจากบ้าน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่รอบแรก เอ๊ะ
จากนั้นอีกสิบนาทีหนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาที
จอมขมังเวทคนนี้มาด้อมมอง
อ่า อันนี้เข้ามาอีกแล้ว

คราวนี้ถึงประตูกระจกเขาเลยเขาคิดว่าไม่น่าจะกลับมาแล้ว

คราวนี้เนี่ยประตูเปิดไม่ได้แต่ตำรวจมาฮะ

เจ้าของบ้านข้างในเขาบอกไม่ออกแล้ว
เมื่อกี้ให้น้ำอัดลมไปขวดนึงยังกลับมาอีก

สพห้วยโป่งก็มาคุมตัวไปเลยนะครับ
จอมขมังเวศ เจ้าของบ้านบอกว่าจอมขมังเวทคนนี้เนี่ย
มาในบ้านสองรอบนะรอบแรกก็ยอมออกไปดีดีแม่
อุตส่าห์ให้น้ำอัดลมไปขวดหนึ่งอืมรอบสองเนี่ย
ถึงขั้นจะงัดประตูกระจกหน้าบ้านอะ มาสวดคาถาสะเดาะกลอนประตูอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
คือเขานบมืออย่างนี้แหละค่ะ นบมือแบบเนี้ย แบบไหนครับ อ๋อแบบนี้
เลยเหรอใช่ค่ะ เข้ามือแบบนี้เลยแล้วสักพักเขาก็มาแกะออกอีก
แกะไม่ออกเขาก็เดินเดินวนเดินวนอยู่เนี่ย
พอเดินพอเดินออกมาปุ๊บเขาก็มายืนจ้องอยู่ตรงรถเนี่ยว่า
จ้องบ้านเขาตอนยืนจ้องเหมือนเขาท่องคาถาอะไรไหม หนูไม่ได้ดู
คือถ้าไปเช็คดูในกล้องวงจรปิดอะค่ะน่าจะน่าจะได้หมด น่าจะได้หมด
ค่ะใช่ค่ะ อ่าสรุปแล้วผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนบ้านเขานะครับ
ชื่อนายภูเมฆอายุสามสิบสองปีก่อนหน้านี้เพิ่งมีกรณีพี่สะพ้ายเนี่ย
ไปแจ้งความนะเพราะว่านายภูเมฆเนี่ยเคยก่อเหตุคลุ้มคลั่ง
บอกมีวิญญาณมาประทับร่างแล้วใช้มีดเนี่ยคือไล่แทงหลานสองคนฮะ
จนเขาต้องไปแจ้งความนะครับตอนนั้นเนี่ยวิ่งหนีต้องต้องวิ่งหนีตายกันเลย
เขาจะแทงจริงจริงนะ นี่วิญญาณอะไรมาประทับร่างคะเนี่ย
ไล่ฆ่าคนเนี่ย แล้วเนี่ยล่าสุดก็เป็นจอมขมังเวศจะไปเข้าบ้านชาวบ้านเขา
อืมเราได้เจอกับนายภูเมฆนะฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวไปที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมครับ นายภูเมฆเขายอมรับว่านี่ฮะ
จอมขมังเวทไปนั่งอยู่โรงพักแล้วเห็นไหมขัดตมาดเลยเห็นไหม นี่โอ้โหนี่ ค่ะ ร้องไห้เหรอ?
ไม่รู้อะไรท่องคาถาหรือว่ายังปิดหน้าปิดตาก่อนเขาบอกว่าเขายอมรับว่าที่ทำไปเนี่ยเมาทั้งสองครั้งนั่นแหละ
เมาเมาดื่มเหล้าไปนะดื่มเหล้าไปสองขวดนะที่บอกว่าเป็นจอมขมังเวทไม่จริงหรอกนะ
ไม่ใช่จอมขมังเวทอะไรทั้งสิ้นทำไปก็เมาทั้งนั้นค่ะส่วนเครื่องรางของขลังที่อยู่ที่คอเนี่ย
ยมก็มีหลวงพ่อก็มีมีดหมอก็มีเจ้าตัวบอกว่าก็เอามาพกติดตัวตามแฟชั่น
คือถ้าผมมีวิชาอาคมจริงเนี่ยโอ้ยป่าเนี่ยผมสะดอกลูกกรงเนี่ย
หลบหนีออกจากโรงพักไปแล้ว อีกเหรอ
เหล้าอ๋อเมาเหล้าเหรอที่เราไปบุกบ้านผู้หญิงเขาอะนะครับ
แล้วที่เราไปกระทืบหลานตัวเราเองอะครับเมาเหล้าก็เมาเหล้าอีก
เหล้าอะไรครับเหล้าขาวอ๋อเหล้าขาวกินไปเยอะไหม?
แล้วนี่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง อันนี้รู้สึกผิดมาแล้ว
ตกลงเรามีวิชาศัยศาสตร์อะไรไหม?

ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของบุกรุกแล้วก็เรื่องพาอาวุธไปนะฮะ
เพราะว่ามีอาวุธติดตัวด้วยพวกมีดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปคุยกับพี่สะพ้ายของภูเมฆเขาเนี่ย
บ้านอยู่ห่างจากบ้านหลังที่บุกเข้าไปก็ไม่กี่ร้อยเมตรหรอกครับ
บอกว่าน้องของสามีเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนั้นจริงอย่างที่เล่าให้ฟังนะ
แล้วนี่เป็นจอมขมังเวทก็ไม่จริงหรอกนะครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่า

เราคิดว่าเขาหลุดอะไรเพราะอะไรครับหลุดได้ไงเพราะอะไรครับ
ติแล้วที่เขาหลุดแบบนี้เขาจะเล่นยาแล้วเขาก็กินเหล้ากินเบียร์อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็เหตุมันก็เกิดแบบนั้น
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเล่นอะไรมาเสพติดอะไรหรือเปล่า
กินเหล้ากินเบียร์หรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลย
เขามาอยู่นี่เขามีบริกรรมคาถาเป็นเขามี
เขามีสวดของเขาตลอดเวลาแต่เราก็ไม่รู้ว่าสวดอะไรของเขา
คนก็เห็นว่าโอ้แขวนของขังมีของขังมีอะไรไม่ใช่
ไม่ได้มีของขังแต่ก็โดนโดนเราสวนเขาก็เจ็บเหมือนกัน
ไม่ได้มีของขังแต่ตอนนี้ ใช่

นี่ฮะพี่สะพ้ายบอกว่าเคยแจ้งความกันมาแล้ว
จะไล่แทงหลานสองคนอยู่ที่บ้านก็โอ้โหทั้งเหล้าทั้งยาเสพติดอะไรพวกนี้